หลังจากที่มีการสอบปากคำเรียกว่าเป็นการสอบปากคำ

กว่าจะปล่อยตัวทั้งเจ๊บ้าบินแล้วก็เจ๊พัดออกมา
ก็ตีห้าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้ทางกองปราบเขาก็ยอมรับว่า
มีการคุมสี่ตำรวจที่เกี่ยวข้อง

ไปเจอไปพูดคุยกับนายแผน
ไปถามเลยเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เพราะว่าในแผนเกี่ยวข้องกับคดี

เห็นนะว่ามีผู้ชายที่ลักษณะคล้ายกับ
ร้อยตำรวจโทจรูลเก็บลอตเตอรี่
ตอนที่ให้ปากคำตอนแรกบอกว่า

แต่ว่าการถูกเรียกไปสอบปากคำล่าสุด
ปรากฏว่ากลับคำให้การส่วนหนึ่ง
ก็บอกว่าเห็นเป็นลักษณะคล้าย

ส่วนเรื่องนี้เจ้าตัวเขาจะบอกว่ายังไง

แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยบอกก่อนเลยว่าที่มีการเรียก
พยานแปดคนมาสอบปากคำ

สพเมืองกาญจนบุรีสี่นาย

ส่วนที่เหลืออีกสามคน

ตลอดระยะเวลาการสอบปากคำค่ะ
ก็ทั้งเจ๊บ้าบินเจ๊พัด

บอกว่าตอนที่เข้าไปให้ปากคำครั้งแรก

เพราะว่ามีการมอบให้กับทางพนักงาน
สอบสวนท้องที่เป็นผู้ดำเนินการในช่วงแรก
ส่วนเรื่องของนายแผนอย่างที่คุณสืบสกุลบอกเมื่อสักครู่ว่าแบบ
มีการกลับคำให้การหรือเปล่า
ก็ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกันด้วย
แต่ทีนี้เรื่องรายละเอียดของนายแผนเนี่ย

มาดูดูเวลาดูช่วงนี้ก่อนค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพขณะที่กลางคืนแล้วนะ

แล้วก็ปรากฏว่าเห็นว่าทั้งเจ๊พัด
ออกมาเข้าห้องน้ำหลายครั้ง
คือมีตำรวจผู้หญิงเดินตามมาประกบด้วย
ก็เป็นบรรยากาศเป็นลักษณะการสอบเครียดเลยนะคะ
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับการปราบปรามก็เปิดเผยว่าจากกรณีที่เจ๊บ้าบินออกมาพูด

ว่าโดนตำรวจปราบปรามเนี่ยพยายามบังคับให้เซ็นชื่อรับสารภาพ

เพราะว่าทั้งหมดที่พูดไปเจ้าตัวพูดความจริง
กรณีนี้เนี่ยนะคะทางด้านผู้บังคับการปราบปราม
ก็ยืนยันว่าตลอดคืนการสอบปากคำ
ตำรวจไม่ได้ทำแบบที่ถูกกล่าวอ้าง
เพราะว่าสอบสวนเจ๊บ้าบินในฐานะพยาน
ดังนั้นก็เลยเป็นสิทธิ์ของเจ๊บ้าบินว่าจะให้การอย่างไรก็ได้
ตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับ
ส่วนที่มีรายงานว่ามีการนำตัวพนักงานสอบสวน
สพเมืองกาญจนบุรีสี่นายมาสอบปากคำ
กองกำกับการห้ากองปราบปรามนั้น
เรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
แต่มีความจำเป็นที่จะต้องเชิญตัวมาสอบในสถานที่ที่เหมาะสม
แต่ก็ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะว่าคือที่ใด

ต่อไปไม่ถึงนะ เพราะว่าเราเราก็ต้องเรียนว่าในส่วนให้ให้การเป็นประโยชน์กับ

ก่อนดีกว่าจะให้รายละเอียดเพิ่ม แต่เจ๊บ้าบิ่นเนี่ย
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าตำรวจหนึ่งในสี่นายรับสารภาพแล้ว
ว่าทำสำนวนคดีนี้ผิดพลาด
เรื่องนี้ยังไม่มีความชัดเจนถึงขั้นนั้นนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าตำรวจต้องทำงานกันอย่างหนักเลย

แล้วก็ยังไม่ออกหมายจับบุคคลใด
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
คิดว่าจะมีความคืบหน้าในเร็วนี้

จะมีการประชุมความคืบหน้าของคดีต่อด้วย

ในแผนเป็นพนักงานขับรถของธนาคารแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
ก็ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปตรวจสอบไปตามหา
ก็ยังพบว่าไปทำงานตามปกตินะคะ
แล้วก็คราวนี้ในแผนยอมพูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะ
เล่าเหตุการณ์ช่วงเย็นวันที่เกิดเหตุ

ผมไม่สะดวกใจที่จะให้บันทึกภาพ
แต่เล่าให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเราเฉย

ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ให้บันทึกภาพนะ

ที่สถานีตำรวจทางหลวง หก อำเภอพนมทวน
แล้วก็เริ่มถามตั้งแต่ช่วงประมาณสัก สิบเอ็ด โมง
จนถึงสี่ทุ่มรวมทั้งหมดคุณสิบเอ็ดชั่วโมงนะคะ
แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างตึงเครียด

ในแผนก็บอกว่าไม่ได้เห็นพยานคนอื่นเลย

แล้วก็ยืนยันว่าผมไม่ได้กลับคำให้การ

ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าไปที่ตลาด
ได้ยินเสียงคนคล้ายหมวดจรูน
ร้องขึ้นมาบอกว่าลอตเตอรี่ใครหายห้าใบ

เห็นคนหน้าคล้ายหมวดจรูนถือลอตเตอรี่อยู่

หมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่
แล้วพอมาให้การกับเจ้าหน้าที่กองปราบครั้งนี้

พอผมบอกว่าเห็นคนหน้าคล้าย
ก็เลยคิดว่าผมให้การไม่ตรงกันหรือเปล่า

ดังนั้นไปฟังเสียงจากในแผน

ว่าไม่ให้บันทึกภาพแต่ขอเป็นอัดเสียงได้ไหม
แล้วก็ไม่ได้แอบถ่ายด้วยนะคะคุณผู้ชม

เราเห็นจริงแค่ไหนเราก็พูดแค่นั้น
คือมันไอ้คำว่าผมกับ การให้คำปากคำเนี่ย

เพราะผมเคยให้ปากคำไปตั้งแต่ทีแรกแล้วว่า
ผมไม่เห็นท่านหมวดจรูนในตอนก้มเก็บ

ที่มาพูดว่าผมกับการให้คำเนี่ย
คือมาหาว่าผมกลับจากตรงนั้นกลายมาเป็นว่า

แล้วก็ไปหันไปมองคือข้อมูลที่จริงมันมีอยู่แค่นี้
ถูกต้องครับ ว่ายังไงครับเราพูดอีกครั้งหนึ่ง อ่าก็เหมือนกับว่า ผมไม่เห็นตอนที่ว่ามีการก้มเก็บหรืออะไร เห็นแต่ตอนที่ว่าผมได้ยินเสียงคนพูดกันแล้วผมก็หันไป
เนื้อหามันคือมีแค่นั้นครับ
ถ้าคนอื่นมองก็อาจจะไม่เข้าใจเราไงว่าเราเป็นยังไง

ใช่ครับผมไปให้กับพนักงานสอบสวนต้องการที่ว่าจะได้ข้อมูล
ไม่ทราบว่าเขาได้มาจากไหนหรือยังไงว่าผมรู้หรืออะไร
อย่างนี้แต่ผมก็ รู้เท่าที่พูดคือผมก็
มั่นใจว่ามันเป็นวันเดียวกันหรืออันเดียวกันหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่มีการได้เอารูปหมวดจรูนให้ดูไหมว่า
คนนี้กับคนที่เราเห็นวันนั้นเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่า ผม
ผมตอบไปในคำให้การแล้วครับว่า คือขับคล้ายขับขาผมไม่ได้ฟันทง
น้ำเสียงที่เราฟังเราเจ้าที่มีการเอาเสียงมามาเปิดให้ฟัง
อันนี้ผมไม่ขอยืนยัน
ดีกว่า นะ
ว่าตัวผมเองผมก็จริงผมไม่ได้อยากออกมา

เรื่องที่บอกว่าเป็นขบวนการแล้วบอกว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้น
อยากจะให้ตอบสังคมหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง

งานนี้พูดตรงเช็คได้

คือทางพนักงานสอบสวนต้องการ
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรมากมายขนาดนี้

แล้วก็ไม่เคยได้ฟันทงว่าหมวดจรูนเป็นคนเก็บลอตเตอรี่

ไม่รู้จักแม่ค้าตำรวจท่านไหนก็ไม่รู้จัก

ก็เล่าให้ญาติญาติให้เพื่อนฟังว่า

จนเรื่องไปเข้าหูตำรวจ
ก็เลยถูกเชิญตัวไปสอบปากคำนั่นแหละ
แต่อย่างไรก็ตามก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ
นี่คือนายแผนเพราะว่าเป็น
พอออกมาแล้วในวันที่สอบปากคำเนี่ย
กลายเป็นคำว่านายแผนกลับคำให้การ
คดีมันก็จะพลิกไปพลิกมาเลยนะ

วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ก็คือวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ

เพราะว่าทางด้านบรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มีการเรียกประชุมคณะทำงาน
ในการประชุมกันอีกครั้งวันพรุ่งนี้นะครับ
และเบื้องต้นมีการที่จัดแบ่งผู้กระทำความผิดออกเป็นสองกลุ่ม
ประกอบด้วยกลุ่มแรกนะฮะก็คือ
กลุ่มที่กระทำความผิดโดยเจตนาและก็สมรู้ร่วมคิด
นั่นก็กลุ่มที่เป็นขบวนการ
ตอนนี้นะครับเพราะว่ามีผู้กระทำความผิดชัดเจนแล้วสองคน
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับ
ส่วนกลุ่มที่สองจะมีการหาบรืออีกครั้งนะฮะ
ว่าจะมีพฤติกรรมเข้าข่ายหรือไม่
และกลุ่มที่สองอาจจะมีการกระทำความผิดโดยบุคคลที่เป็น

ว่าจะสรุปสองกลุ่มนี้ออกมาชัดเจนอย่างไรบ้างนะฮะ